ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ย
คือมีพนักงานส่งอาหารเนี่ย
เขาอยู่แถวซอยกรุงเทพนนทบุรีสิบสอง
ค่ะ ก็จอดรถกันอยู่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ซอยนี้ รถวิ่งทางเดียวนะฮะ
มีจักรยานยนต์ของวัยรุ่นขี่กันมาคันหนึ่ง

เขาก็เตือนบอกน้องมันย้อนสอน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
ย้อนสอนนะครับพี่ ครับโทษครับโทษครับ
โหกลับสิว่านี่แหล็กต่อไป

ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
แค่เตือนว่าย้อนสอนนะ
ย้อนสอนนะครับพี่เขาก็พูดออกมานะครับขอโทษครับ
แต่คงจะขอโทษแบบไม่พอใจผมว่า คงจะขอโทษแบบไม่พอใจ
ประมาณว่าดูลาดเหลาก่อนขี่ผ่านไปก่อนแล้วก็ย้อนกลับมา
ผมวนกลับมาทางนี้แล้วนะครับ ทางนี้ก็บอกครับผมครับผม
แล้วเขาไปจอดอยู่นู่นสองคนนั้นเขาไปจอดอยู่ตรงนู้น
คือทางฝั่งกลุ่มรายเดอร์ตรงนี้เขาผิดสังเกตแล้วเห็นวิ่งมาเนี่ยเขาวิ่งก่อนนะครับเพราะว่า
วงแตกกันก่อนค่ะ ไอ้ที่ว่ากำกำมันเนี่ยคือคือก้อนหิน
เพราะเขาไม่รู้ไอ้วิ่งย้อนกลับมาในมือกำอะไรนึกออกไหม
ทำท่าเหมือนแบบเหน็บปืนอยู่ที่เอว โอ้ย
แล้วเข้าไปในบ้านเขาสองคนเอาหินเครื่องนะฮะ นี่เสียงดังโครมแบบของแตกเนี่ย
แล้ววิ่งออกมาหน้าบ้าน คนหนึ่งกลับไปที่จักรยานยนต์ตัวเอง
อีกคนนึงเนี่ยมาสตาร์ทเครื่องรถเขาบิดแล้วปล่อยให้รถเนี่ย มันคว่ำไปเลย
แต่กลุ่มที่เขาอยู่กันด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาก็โอ้โหแตกกระเจิงอะค่ะ
อะไรจะขนาดนี้ ก็น้องขี่รถย้อนสอน เขาก็แค่บอกว่าย้อนสอนนะพี่
ก็เพื่อความปลอดภัยนะเอาจริงแล้วว่าถ้าขี่ย้อนสอนไปแล้วเจอรถสวนมาทำยังไง
เขาบอกว่าซอยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยบางคนไม่รู้ว่ามันย้อนสอนเนี่ย
ย้อนไปเนี่ยโดนรถชนมาก็หลายรายแล้วท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดของภาพในกล้องวงจรปิดที่เป็นมุมทางโค้งอะครับ

คุณสุฤทธินี่เป็นผู้เสียหายบอกว่าเมื่อคืนสักสี่ทุ่มครึ่ง
อยู่กับเพื่อนหกคนที่นั่งกันอยู่เนี่ยเป็นรายเดอร์กันหมดเลย
นั่งรอกดงานรับออเดอร์ลูกค้ากันอยู่ ค่ะ

วัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
ก็เลยเตือนเขาว่าย้อนสอนนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกนี่ขอโทษครับ
แล้วย้อนกลับมาเนี่ย
กลายเป็นว่ามาเอาเรื่องเขาเลยนะฮะ
เอาลองฟังคุณสุฤทธิ์หน่อยนะครับ

แต่ของเรามีเด็กผู้หญิงด้วยไง
แต่เขาไม่ควรทำไงลักษณะนี้

ก็น่าให้เขากระทืบพูดจริงนะ
คำพี่ด้วย จริงๆแล้วเรียกลัก
ณะนี้ก็น่าจะเป็นมิตรกันไหมอะ ไม่น่ามี อะไรนิสัยแบบนี้เลยอะ
อันนี้คือคุณย่าของคุณสุฤทธิ์นะฮะที่เป็นเจ้าของบ้าน
นี่บ้านของคุณย่านะคุณเนติชาวเนี่ยได้คุยกับคุณย่าสมทวินนะฮะ
คุณย่าบอกว่าโอ้โหข้าวของในบ้านนี่พังเสียหายหมดเลย
มีเศษอิดอะไรเนี่ยกระจายเต็มบ้านเลย อ่ามีไหมในบ้านอันนี้นอกบ้านนะฮะ
นี่ก้อนหินก้อนอิดนี่ยังอยู่เลยนะครับ ที่วัยรุ่นสองคนนั้นเนี่ย
ไปเอามาแล้วก็มาเครื่องใส่นะครับบอกอยู่มาหกสิบปีที่นี่
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยมันอุกอาจเกินไป
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับจากคำบอกเล่าของผู้เสียหายเนี่ย
คือคุณสุฤทธิ์เนี่ยที่ไปทักไปเตือนเขาตอนแรกเนี่ย
ยืนยันกับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา ว่าไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อนจริง
ที่เตือนเนี่ยคือเรื่องการขี่รถย้อนสอน เพราะซอยนี้จุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ฟังคุณสุฤทธิ์หน่อยนะฮะ แล้วก็มีผู้ก่อเหตุสองคนนะครับที่ขับมอไซค์มาเขาย้อนสอนมาครับพวกผมก็เตือนเพื่อนผมก็เลยเตือนไปครับว่า ย้อนสอนนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะจุดนี้มันเกิดเหตุอุบัติเหตุบ่อยครับ
เลยเตือนไป ก็เหมือนปกติไม่มีอะไรพี่ก็พอเลยเขาเลยไปได้ประมาณสิบนาทีครับเขาก็ย้อนกลับมา แล้วก็ก่อเหตุตามคลิปอะครับก็คือเดินเข้ามาเคลี้ยงหินใส่ก่อนเลยครับแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านอีกรู้ตัวคนทำแล้วครับกำลังออกหมายจับแล้วก็เรียกมาดำเนินคดีครับ
แล้วในบ้านเขาเนี่ยคือมันไม่ได้แค่หน้าบ้านนะ

ตอนวิ่งมาแล้วบุกเข้าไปถึงในบ้านเขานะคุณย่าเปิดบ้านให้เราเข้าไปดูนะครับ
คุณสุรินี่หลานชายคุณย่านี่ก้อนหินก้อนอิดยังอยู่เลย
เข้ามาสองคนมันเครื่องใส่เลย
อย่างนี้มันเกินไปจริงนะมันเกินไปจริงนะ

ทุกผู้ชมครับ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูในซอยนี้ด้วยนะครับ
กรุงเทพนนทบุรีสิบสองนะฮะ
มันเป็นเส้นทางบังคับเดินรถทางเดียวจริง

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แล้วเขามีป้ายเตือนอยู่แล้วว่าเดินรถทางเดียว
โดยเฉพาะทางโค้งที่มีเรื่องกันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
วันเกิดเหตุเนี่ยตัวคุณป้าที่คุยกับคุณเนติชาวบอกว่า
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนกันนะคือยืนยันว่ากลุ่มคนที่เตือนเขาก็เตือนดีนะ
ไม่คิดว่าคู่กรณีเนี่ยจะโมโหแล้วมาเอาเรื่องกัน
ย้อนศรนะครับทางนี้มันก็ตอบแบบกวนนิดๆแบบ ครับผมแบบมันยานๆอย่างเงี้ยแต่เราเราคิดใจทำไมตอบแบบนี้เราคิดใจอย่างงี้ว่า เออตอบแบบนี้อันตรายนะเรายังคิดนั่งเย็บผ้าแล้วก็นั่งคิดไงได้ยินเสียงประตูปั้งปั้งเราก็นึกว่า รถชนบ้านป้าจิ๋มหรือเปล่าอย่างนี้
เพราะว่าโดยมากที่มันรถมันชนตรงนี้ตรงนี้อันตรายที่สุด

บีบแรก็ไม่ได้ กระพริบไฟใส่ก็ไม่ได้เตือนก็ไม่ได้
นี่ตำรวจสืบทราบแล้วว่าคือสองคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ธนวัฒน์กับกริจชนกนะฮะ
คนนึงเนี่ยอายุยี่สิบสามคือธนวัฒน์

สพเมืองนนทบุรีรู้ตัวแล้วนะครับ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
หรือทั้งสองคนนี้ถ้ารู้ตัวก็ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาซะก่อน
คุณเนติชาวได้เบาะแสมาว่าบ้านของเขาอยู่แถวชุมชนวัดโพทองล่างนะฮะ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
ก็เลยลองไปที่นั่นแต่ก็ไม่เจอเหมือนกัน
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โห
คนที่เข้าออกขี่จักรยานยนต์เข้าออกกันทั้งวันเนี่ยทั้งวัน

นี่สมมุติถ้าเกิดในบ้านเขามีปงมีปืนเขายิงสวนเข้ามา

จริงอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายผู้เสียหายเขาอยู่กันหลายคนมากนะ
ดีที่เขาไม่สวนที่เขาไม่สู้ที่เขาไม่ใส่กลับนะ
เขาเลือกที่จะหลบดีกว่าหนีดีกว่าจะได้ไม่บานปลาย
เพราะตอนที่คุณวิ่งมาแล้วเอามือกุมเอวมา
เขาไม่รู้ว่าคุณกลุ่มอะไรอาวุธอะไรไงใช่ไหม

เพราะบางคนเขาก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย
เขาคงคิดว่าเป็นปืนหรือเป็นอาวุธอะไรที่มันร้ายแรง
สมมุติเกิดเขาเข้ามาในบ้านอ้าวหินเหรอ

สาหัสหยอดน้ำข้าวต้นคางเหลืองขึ้นมานี่
ไปว่าเขาไม่ได้นะบุกเข้าไปถึงในบ้านเขาเลยนะ
หรือเขายิงสวนขึ้นมานี่ตายขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ

ค่ะ แต่ก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นใคร
ไปพบตำรวจจะดีที่สุดมอบตัวดีกว่านะคะ